ทุกผู้ชมครับที่ไหนเด็กแว้นเยอะบ้างบอกเราหน่อยนะฮะ
อยากจะให้ตำรวจในพื้นที่เอาแบบนี้ไหมค่ะที่หัดใหญ่เนี่ย
เขาใช้ ปฏิบัติการปิดประตูตีแมว ล้อมจับเด็กแว้นเลย โอ้โหไล่กันแบบ
ใช่ค่ะ คือมุมนึงเนี่ยมันก็เป็นวิธีที่ต้องจัดการนะนะ
อืมแต่ถ้าดูจากภาพเนี่ยพูดตรงนั้นผมก็เป็นห่วงตำรวจนะ
ใช่ค่ะคือหลายสิบคันอะเด็กแว้นอะ
เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าวิธีการของตำรวจในการไล่จับเด็กแว้นที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ย

จอด จอด
นี่ฮะปฏิบัติการปิดประตูตีแมว

โอ้โหเด็กแว้นเป็น โอ้โหหลาย
สิบคันอะ ใช่หลายสิบคัน

ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วยแล้วก็มันน่ากลัวนะไปแว้นกันแบบนี้เอาจริง ใช่

เสียงท่อรถเสียงอะไรแบบมันเนี่ยฮะ
ชาวบ้านถึงขั้นบอกว่าดีแล้วที่ตำรวจออกปฏิบัติการปิดประตูตีแมวแบบนี้ครับ
แต่ตีแมวแบบบ่อยหน่อยนะเพราะว่าตีครั้งนี้แล้วไม่รู้แมวมันจะออกมาอีกหรือเปล่า

ก็ครั้งนี้ก็จับได้สามสิบคนนะ
จักรยานยนต์เนี่ยสามสิบสองคัน
บนถนนหลายสายกลางเมืองหาดใหญ่ฮะโดยเฉพาะถนนราชอุทิศ
ในพื้นที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

กลุ่มวัยรุ่นพอเจ้าหน้าที่เขาปิดล้อมแล้วก็ดักตามจุดตามซอยต่างๆไล่ล่า
ดูคนนี้โอ้โหบิดหนีไม่คิดชีวิต
คิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันตรายอะไรยังไงเนี่ย
ท่านผู้ชมดูครับจุดจบเป็นยังไงคนนี้นะ
อย่าเชื่อเลยครับว่าไหม
รู้สึกว่าบิดแล้วนะฮะ
เห็นไหม
พอแล้วไอ้หนูเอ้ยไม่ต้องหนีแล้วยอมเถอะ
คือพอถึงตัวถึงตัวทำเหมือนจะจอด
คือมันน่ากลัวมากนะคือเป็นห่วงตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
คือตัวเด็กเองก็ เด็กเองก็น่ากลัวแล้วหน้ายังเด็กอยู่สิดู เนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่นี่ ใช่

คือพ่อแม่ผู้ปกครองนะถ้าเห็นลูกหลานตัวเองในคลิปแบบนี้นะ
ที่ติดอยู่ที่กล้องของตำรวจเขาเนี่ย

คุณไม่ต้องมาบอกเลยนะว่าลูกฉันเป็นคนดี
ลูกฉันแค่ออกไปหาเพื่อนไม่ได้เกี่ยวอะไร
ลูกฉันแค่ไปดูเฉยไม่ได้เกี่ยวกับเด็กแว้นอะไรเลยเนี่ย

บางจังหวะน่ากลัวจริงช่วงทางโค้งตรงนี้ดูสิดูดู

เกิดมันล้มขึ้นไปแล้วบาดเจ็บเป็นอะไรขึ้นมา
เดี๋ยวก็จะมาโทษตำรวจว่าทำเกินไป
แต่นี่เขาก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะไปให้จอดจอดนะจอดนะ
ทำเป็นเหมือนจะจอดแล้วก็ไม่จอด
ค่ะพอเถอะไม่ต้องหนีแล้ว
สุดท้ายก็จอดนะฮะคันนี้นะฮะ
ปฏิบัติการปิดประตูตีแมวในการจับเด็กแว้นในเช้าวันนี้ของตำรวจที่หาดใหญ่นะครับ
สามารถจับกลุ่มแก๊งเด็กแว้นรถจักรยานยนต์ซิ่งนะฮะ
จับกลุ่มได้ทั้งหมดเนี่ยสามสิบคนเป็นชายยี่สิบสองหญิงอีกแปด
ยึดจักรยานยนต์ได้สามสิบสองคันนะฮะ
ในจำนวนนี้เป็นรถจักรยานยนต์ที่แบบจอดทิ้งไว้เฉยเลย
ทิ้งรถเลยเนี่ยสิบสามคันแล้วคนขี่ก็คนซ้อนอันนี้ก็หนีไปนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไล่ติดตามตัวต่อเพราะว่ามีรถแล้วไม่ยากหรอกนะครับ
พันธมตรีเฉลิมพลรุ่งรัฐสารวัตรป้องกันและปราบรามสพหัดใหญ่บอกว่า
กวาดล้างจับกลุ่มแก๊งเด็กแว้นซิ่งป่วนเมืองในพื้นที่หาดใหญ่ไปแล้ว อืม
เคยจับไปแล้ว แต่ก็กลับมาซิ่งป่วนเมืองอีก
ชาวบ้านก็ร้องเรียนกันเข้ามานะครับโดยเฉพาะช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
เช้ามืดตีสี่ถึงหกโมงเช้าเนี่ยจะมากันเยอะเลย ค่ะ
มันไม่มาดึก มันมาเช้ามืดเลยตีสี่
สักประมาณหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยวันนี้ก็เลยใช้ปฏิบัติการปิดประตูตีแมวนะครับ
จนสามารถจับกลุ่มแล้วก็ยึดรถได้อย่างที่รายงานตัวเลขให้ทราบนะฮะ
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับว่ามีกลุ่มแข่งรถในทาง
ซึ่งทางชุด ได้บูรณาการกำลังทุกฝ่ายในงานป้องกันปราบปรามนะครับ
ในการติดตามและก็เฝ้าติดตามตั้งแต่ช่วงสี่นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ
คิดว่าทางโรงพักหาดใหญ่นะครับจะเดินหน้ากวาดล้าง
หากมีการร้องเรียนต่อเนื่องครับก็ฝากน้องเยาวชนครับ
ให้พึงระลึกนะครับในการที่มาก่อความเดือดร้อนรำคาญนะครับ
คนที่ถูกควบคุมตัวได้ก็ต้องถูกตรวจสอบ

แล้วก็เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหาขับรถ
โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
นี่ดูเห็นไหม บางคันก็ ชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนเหลือเกินนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องถ้อยเสียเสียงดังแล้วเขาก็ไม่ปลอดภัยเช้าเขาออกมา
จะไปตลกไปตลาดออกกำลังกายเนี่ยต้องมาเจอไอ้พวกนี้เนี่ยนะครับ
แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะเข็ดหรือเปล่า มันก็มีกันเยอะไงพวกนี้เดี๋ยวมันก็มากัน อืมใช่ไง มากันอีก
แต่ก็อย่างน้อยก็ให้เห็นไงว่าตำรวจก็จับจริงใช่ไหมเอาลูกหลานใครฮะก็ดูแลกันหน่อยนะ
ผู้ปกครองก็โดนไปด้วยนะต้องรับผิดไปด้วยเนี่ย
คลิปอย่างนี้ชัดไม่ต้องมาอ้างนะว่าลูกฉันเป็นคนดี